อะเรื่องนี้เอาจริงตัวดิฉันก็ไม่ค่อยอยากจะเล่า
ยังไงฮะ หนูเหรอ อ๋อที่เมื่อวาน เกี่ยวกับหนู หนู มันไม่ได้น่าเอ็นดูอะ
จะเดินออกยังไงกองทัพหนูเยอะเลย
ทีมข่าวเที่ยงของเราลงพื้นที่แฟลต์ดินแดง
นี่เป็นการอ่านข่าวสู้ชีวิตมากบอกเลยเพราะว่า

คุณผู้ชมหนูที่เป็นปัญหาของชาวแฟลต์ดินแดงค่ะ
เขาบอกว่าอยู่กันแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว
เขาบอกเดี๋ยววันนี้กรทมจะเอากรงไปวางดักหนูแล้วนะคะ

ใช่ค่ะผู้ในการเขตดินแดงคุณนิวัฒน์ดวงจิโนค่ะ

แล้วก็กองควบคุมโรคติดต่อสำนักอนามัยกรุงเทพ

ตามที่มันมีภาพเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์นี่แหละค่ะ

ห้า นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เขาไปดูแล้ว

มาจากสาเหตุที่เขาบอกว่ามันเป็นเศษขยะไง
แล้วก็มีคนลักลอบไปให้อาหารอยู่เป็นประจำ
หนูมันก็เลยมารวมตัวกันอยู่แบบนี้

วิธีการกำจัดหนูมันมีสามวิธีค่ะ
วิธีแรกจะเอากลวงมาวางเป็นกับดัก

และเดี๋ยวจะเอาหนูส่งไปตรวจหาเชื้อโรคด้วย

ก็เป็นภาหะนำเชื้อโรคอย่างดีเลย

ส่วนประชาชนหรือชาวบ้านที่ถูกหนูกัด

สำนักงานเขตดินแดนและการเคหาแห่งชาติ

นำถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิดเอามาวางไว้
เดี๋ยววันนี้ค่ะช่วงประมาณสักบ่ายสองอัน

การเคหาแห่งชาติบอกเดี๋ยวเริ่มปฏิบัติการทันที

ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังไปเร่งซื้อกรงดักหนูก่อน

มันใช้เยอะเขาบอกว่าเขาใช้เยอะ

โอ้โหคุณแล้วโพรงใต้ตึก

ไม่ไหวจริง ค่ะ ไม่ไหวใช่ไหม งั้น